คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นประเด็นเลยนะคะ
นายกพูดทีไรเป็นประเด็นทุกครั้งเลย

รัฐบาลจุดดิฉันไม่สมควรที่จะพูดออกสื่อค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบ่ายโมงเสร็จ
ออกมาแถลงข่าวยอมรับนะคะบอกขอโทษเลย
ขอโทษจริงที่ห้าพันบาทเนี่ย
ทั่วถึงเพราะเดิมทีเดียวเนี่ยตั้งใจว่าจะแจกแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระเนี่ยสามล้านคน ห้าพัน สามเดือนแต่พอขยายฐานจากสามล้านเป็นเก้าล้านต้องใช้งบเพิ่ม
งบที่ใช้อยู่ทุกวันก็คือ ห้าหมื่น ล้านบาท
เป็นงบกลางจากงบพรบปีหก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ห้าพัน บาท ที่เอามาจากงบกลาง ห้าหมื่น ล้านบาท
มันพอเพียงที่จะแจกได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
บาท เก้า ล้านคนแจกได้ หนึ่ง เดือน
อย่าว่ากระนั้นเลยค่ะนายกค่ะ
ล้านคนที่จะแจกยังแจกไม่ครบเลยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่านายกบอกว่ายังไงก็แล้วแต่
ยืนยันจะได้ สาม เดือนครบแน่
แต่อาจจะต้องชะลอหรือรอก่อนนะคะ
เพราะว่าต้องรอเรื่อง ของพ รบ การโอน งบประมาณประจำปี หกสา ก็มีมาตรการ ป้องกันการกลับมาระบาดใหม่นะครับใน ทุกมิต
ที่จะ ไปเตาะ เงินจาก กระทรวง ต่างๆ ทุกกิจการ นะครับก็ต้องดู ว่า
เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้แจกประชาชน
รวมถึงต้องรอพรกรเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมประกาศใช้เป็นกฎหมาย
คาดว่าปลายเดือนน่าจะใช้ได้
คุณผู้ชมอยากให้ฟังประเด็นนี้ประโยคนี้ของนายกค่ะ
เมื่อวานนี้นายกบอกว่าวันนี้เราทำได้เพียงหนึ่งเดือน
ที่เหลือต้องรอพรกรเงินกู้และไปดูระยะที่สอง สามและสี่
บางทีก็พูดกันเกินไปได้สามเดือนบ้างอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ข้อยุติตอนนั้นพูดออกไป
หลายคนร้อนใจอยากช่วยประชาชน
แสดงว่า ห้าพัน สามเดือนเนี่ยไม่ได้มาจากที่ประชุมใช่ไหม
พูดตามอารมณ์หรืออย่างไร
แล้วตอนแรกยิ่งบอกไปถึงนู่นเลยนะหกเดือนนะ ไปไกลกว่านั้นอีกนะนั่นไงคุณสุภัสรา คนมันก็มีความ หวังไงฟัง เสียงนายกหน่อยค่ะ คน เหล่านี้ ก็ จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ใช่ ทีเดียวทั้งหมดมันก็คือปัญหานะ กลุ่มนี้ได้ห้าห้าพันอีกกลุ่มก็เอ๊ะทำไมเราไม่
ได้ ห้าพัน ก็ต้องไปดูในกลุ่มอื่น ซึ่งมันอาจจะต้องทยอยออกมาตามเม็ดเงินที่มีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ อันนี้ขอให้ทุกคนได้ได้ได้ เข้าใจและตระหนักถึงถึงระเบียบ
หมายในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐด้วยนี่คือรัฐบาลจะต้องรอบคอบ
จะต้องระมัดระวังที่สุด ก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าทุกคน ยังไม่ได้รับโดยทั่วถึงกันนะครับ หลายคนเมื่อวานร้องเพลงเลยอ้าวเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า

นายกรับปากแล้วว่าได้ครบแน่สามเดือนค่ะ
ทีนี้นอกจากประเด็นเรื่องของการแจกเงิน ห้าพัน
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยนะคะ

บอกว่าพักร่วมรัฐบาล
อย่าหาเรื่องให้รัฐบาลต้องช่วยกันอย่าใช้การเมือง
ตอนนี้พูดไม่ทันขาดคำค่ะ
ออกมาโพสต์ลักษณะดูถูกประชาชน
ประมาณว่า คนกลุ่มหนึ่งอ้างว่าไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
เนื่องจากการตรวจสอบข้อมูลที่ผิดพลาดได้บุกเข้าไปในกระทรวงการคลัง
พร้อมกับนักข่าวทีวีและนักข่าวหนังสือพิมพ์
โวยวายด่าทอรัฐบาลหยาบคายบางคนก็แสดงพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ
ถกก้นให้รัฐบาลเป็นภาพออกสื่อมวลชนทำให้อดคิดไม่ได้ว่า
คนกลุ่มนี้สมควรจะได้รับเงินเยียวยาแค่ไหนเพียงใด
พร้อมกับติดแฮชแท็กนี่แหละค่ะที่เป็นระเบิดลูกใหญ่ให้รัฐบาล
ติดแฮชแท็กปชชงพรจตกม.
คุณสุภาษาราเห็นว่าคนไทยทั้งประเทศน่าจะรู้นะ
นายกบอกว่า ปวดหัวจัง
ขณะที่คุณอนุทินนะคะหัวหน้าพักภูมิใจไทยออกมาขอโทษ
กรณีที่ผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ช่วยสอสอเนี่ย
ก็คือว่าที่ร้อยตรีบุญเกื้อปุศเทโว
ที่ตำหนิประชาชนตอนนี้ค่ะคุณอนุทินบอกว่า
ลักษณะแบบนี้มันไม่เหมาะสมที่จะเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย
ก็เลยสั่งปลดแม้ว่าเจ้าตัวบอกว่าลาออกเองก็ตามนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ที่ก็เป็นประเด็นร้อนแรงเช่นเดียวกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอแนะนะคะ
ย้อนกลับมาเรื่องเงิน ห้าพัน บาทอีกนิดนึงค่ะ
เมื่อวานนี้อาจารย์ของธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์
มีการออกแถลงการฉบับนี้แหละค่ะขึ้นต้นก่อนเลยบอกว่า
หากไม่มีเสรีภาพจากความอดอยากและความทุกข์ทนย่อมไม่มีสุขภาพที่ดีนะคะมีการยื่นข้อเสนอเสนอแนะให้รัฐบาลบอกว่าถ้าจะแจกก็ฝนต้องตก
อยากให้รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนทุกคนตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปคนละ สามพัน บาท
ยกเว้นบุคลากรของภาครัฐรัฐวิสาหกิจ
คนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสอง
แทนมาตรการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่ได้เฉพาะกลุ่ม
เพื่อให้มาตรการนี้ครอบคลุมคนทุกกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบ
ตลอดจนถึงนักเรียนนักศึกษาที่เขาก็ทำงานพาร์ทไทม์

ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะจะแก้ปัญหาการแจกเงินของรัฐบาล
ที่ไม่สามารถคัดกรองผู้ที่เดือดร้อนได้ครบถ้วน
โดยคาดว่าถ้า ทำตามวิธีการที่อาจารย์เศรษฐศาสตร์มธเสนอแนะเนี่ยนะคะ
จะใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
สำหรับ สามพัน คูณ สาม เดือนแล้วได้ทุกคนทั่วถึงด้วย